คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองนะคะ
แขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือแม่ปุ๊ปียมาศ
คุณผู้ชมเห็นหน้าตาแม่ปุ๊สดใสแบบนี้เชื่อไหมว่าอายุ
หกสิบห้ากรัฐ คือยังสวยเหมือนเดิมเลย

ที่สำคัญก่อนหน้านี้ใครจะรู้ล่ะคะว่าเพียงไม่กี่เดือน
แม่ปุ๊เนี่ยป่วยหนักหวิดเป็นอมภาษณ์ตลอดชีวิตนะคุณ
แต่ว่าได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีแล้วก็ได้กำลังใจจากการศึกษาธรรมะ
ทำให้เธอกลับมาหายดีตอนนี้ก็เลยทำงานแบบรัวๆละครสี่เรื่องรวดไปเลยจ้า
เข็ม ฝังเข็มแล้วก็ที่จริงไม่โดนเส้นเลือดนะแต่ว่าเส้นเลือดเราเปราะมาก
มันก็เลยทำให้เส้นเลือดเนี่ยกระทบกระเทือนเส้นเลือดแล้วได้เส้นเลือดฝอยมันแตก
เลือดก็เข้าไปกระดูกคอเนี่ยค่ะทั้งหมดเลยลงไปก็ไปกดทับเส้นประสาท
ก็นับว่าเป็นอะไรในชีวิตที่มายืนตรงวันทุกวันได้
ก็บอกแม่ก็เชื่อเรื่องบุญไง

ตอนนี้สุขภาพดีเพราะว่าเราเราไม่ประมาท

เรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกายนี่มันเป็นเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
แต่ที่สำคัญคือจิตใจ ถ้าจิตใจเราดีนะ มันสะอาดสว่างเงี้ยมันมันสดใส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราหายเราเราไม่เคยคิดจะเราไม่เคยคิดไม่ดีไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใคร
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องไม่เป็นอะไร
ใครหลายคนถ้าได้ฟังแม่ปูให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้นะ

เรื่องของการดูแลจิตใจก็สำคัญด้วยเช่นกัน
เรื่องของทัศนคติหรือการมองโลกเนี่ย

คุณแม่ก็เลยยังสวยแบบนี้ตลอดไหม